สามารถเช่นเดียวกันสำหรับหนูนาหนึ่งธิดานะคะเธอเนี่ยก็รับเรื่องเล่นหนังผีเหมือนกัน
คนนี้บอกเลยว่ามีความขนลุกนะเกิดขึ้นด้วยคุณผู้ชมไปดูกันค่ะ
หนูนานะคะหนึ่งธิดาเนี่ยตอนนี้มาเป็นนักแสดงอิสระแล้วนะคะ
แล้วก็หันไปเป็นยูทูปเบอร์ด้วยนะคะกับแฟนเขาชื่อจูเนียค่ะ
แล้วก็นี่กลับมารับงานแสดงอีกครั้งกับละครแนวผีลี้ลับ
เจ้าตัวบอกว่าหนูเนี่ยไหว้ก่อนเข้าฉากทุกครั้งเลยนะพี่
เพราะในเรื่องเนี่ยต้องใส่ชะดาเนี่ยมีอายุเป็นร้อยปี
หนูเนี่ยกลัวมากไม่ได้กลัวผีนะพี่กลัวหล่นลงมาเนี่ย
อายุชะดาเป็นร้อยปีแบบนี้หายากจริงส่วนแพลนไปเที่ยวพักผ่อนปลายปีกับแฟนหนุ่มค่ะ
ตอนนี้ก็ยังคิดอยู่นะว่าเออจะไปไหนดีแต่ที่แน่ค่ะ
ยังไม่ใช่ทริปขอแต่งงานแน่นอนเราไปฟังหนูนากันนิดนึงค่ะ
แต่มีความแบบทุกครั้งที่เราต้องจับอุปกรณ์อะไรพวกนี้เนาะเราจะมีความรู้สึกแบบ
ขนลุกอะ ด้วยตัวเองด้วยอยู่แล้วเราเป็นคนขี้กลัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
จะมีความรู้สึกว่าของที่เอามาใช้ชะดาหรือผ้าอย่างเช่นตอนรูปที่ถ่ายอะค่ะ
ผ้าเนี่ยเป็นร้อยร้อยปีอะตอนนี้ก็มีแพลนเรื่องการเดินทางอะไรพวกนี้ไว้บ้างประมาณนึงค่ะ

ไม่ใช่หนูปุ๊บปั๊บรับโชคไปขอแต่งกันที่นู่นนะคะ
ไม่ ยังยังค่ะยังไม่ถึงเวลาค่ะ

ไม่ใช่อะไรที่พี่แจ๊คเขาไปถามเรื่องแต่งงาน
คือคลิปก่อนหน้านี้นะที่เขาไปเที่ยวกัน
มีแบบฝ่ายชายคุกเข่าลงไปเหมือนจะขอแต่งงาน
เฮ้ยแต่ไม่ใช่ไปผูกเชือกรองเท้า
กลัวแฟนสะดุดล้มคุณดูหน้าหนูนาหนึ่งธิดาสิ
แหมอ้าวไม่ได้ขอฉันแต่งงานหรอกเหรอ

เพราะว่าบางคนมันมีคอมเมนต์ดราม่าว่า
มาแกล้งแบบนี้ผู้หญิงเราแบบคาดหวัง

นะคะแต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จนะ

มีทั้งแบบหวานกันมีทั้งแกล้งกัน

ใช่ทุกวันนี้เลิกใส่อีแตะหูคีบเพราะแบบนี้แหละ

แล้วก็เงยมาเป็นแหวนอะไรอย่างนี้ก็เลยเลิกใส่อีแตะไปเลย
เลิกใส่ไปเลยจะได้ไม่ต้องลุ้นไงถ้าคุกปุ๊บ
รู้เลยนะว่าแหวนต้องมาแล้วอย่างนี้หรือเปล่า